แม้ในวันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจะเสด็จสวรรคต
แต่ว่าเรือพระราชทานเวชภายังคงออกปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ในการให้บริการตรวจรักษาโรคให้กับประชาชนริมฝั่งแม่น้ำ
พนักงานบนเรือก็ยังคงยืนหยัดทำงานด้วยความจงรักภักดี
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษค่ะ เรือพระ
ทานเวชภาบรรทุกยาและเวชภัณฑ์เดินทางไปออกหน่วยกับสภากาชาดไทยให้บริการตรวจรักษาโรคให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามริมฝั่งตั้งแต่เช้า และล่องไปตามลำน้ำ แม้ใช้เวลานานหลายวันกว่าจะไปถึงปลายทางแต่เจ้าพนักงานเรือก็ไม่ย่อท้อ พยายามทำให้ดีที่สุดคือว่าก่อนจะออกหน่วยไปก็ต้องไปสำรวจเส้นทาง
ดูอุปสรรคอะไรให้พร้อมหมดก่อนถึงจะออกเรือไปได้
ก็ต้องรักษาให้ดีที่สุดนะครับ
ไม่ให้มีอันตรายเกิดกับทางตัวเรือได้

คือเพราะโอกาสที่จะออกงานอย่างนี้มันไม่มีง่ายๆครับ
ก็ดีใจที่ว่าได้ทำงานรับใช้

ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิใจในทุกครั้งที่ออกหน่วย
เพื่อสารต่อพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เวลาเรือเวชภาจะเข้าประตูน้ำ
เราจะมีการป้องกันคือ
จะมีพนักงานเรือด้านละสองฝั่งคือ

แล้วก็คอยถือลูกเผาลองเรือ

เพื่อไม่ให้การโดนการกระแทกของของตัวเรือ

ก็เป็นเรือที่สำคัญของของพระองค์ท่านคือ
ใช้จ่ายยาให้กับ ชาวบ้าน
ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของ สำนักพระราชวัง
ก็ ดีใจที่มาปฏิบัติหน้าที่
ทุกส่วนภายในเรือจะถูกดูแลรักษาอย่างดีที่สุด
ถือเป็นหัวใจสำคัญที่เจ้าพนักงานเรือถือปฏิบัติ

แม้จะใช้งานมานานกว่า หกสิบเอ็ด ปี
ให้ชาวบ้านได้ใช้ในการบรรเทาทุกข์และรักษาโรค

ที่มารักษาฟรีอะไรอย่างนี้ไม่ได้

พอเห็นเรือผ่านไปก็ยกมือไหว้
อยากให้ไปอีกหลายหลายครั้ง
การใช้ชีวิตอยู่กับเรือเป็นเรื่องปกติของเจ้าพนักงาน
ที่ปฏิบัติเช่นนี้ทุกครั้งจนเป็นความผูกพัน
ไม่ต่างจากชาวบ้านที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
ต่างปราบปลื้มใจทุกครั้งที่เรือแล่นผ่าน
ได้เห็นภาพชาวบ้านก้มลงกราบ
ประหนึ่งเป็นสิ่งแทนความรู้สึกว่า
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ยังคงอยู่
และทรงช่วยบำบัดทุกข์ให้พวกเขาอยู่เสมอ
โปรดติดตามตอนต่อไป